คุณผู้ชมเคยคิดไหมเอาจริงว่าซุปตาหน้าหล่อบ้านเรานะ
ที่เป็นแบบว่าเรฟของสาวสายมูทั้งหลาย
เจนะเจเจกิจสนภูมินี่นะ
แม้แต่หวานใจตัวจริงของเขาอย่างน้องต้าเหนิงก็ไม่มี
จริงเหรอความลับอะไรอะ
จะเล่าให้ฟังก่อนจะเล่าข่าวนี้นิดนึงอยู่ก็อยากจะร้องเพลงขึ้นมา ได้เลย

อย่างนี้มันหนาวเกินไป
สมัยนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะอย่ามัวแต่ร้องเพลงอย่ามัวแต่แหงนหน้ามองฟ้
อยากให้เนื้อคู่มาไวนู้นไปไหน

ที่สำคัญกรุณาแนบรูปไปด้วยนะเจสเซีย
และที่พูดเลยนี่นะไม่ได้ว่าเช็คสถิติโดยตรงจากองค์เทพนะ

หนุ่มทั่วเมืองกุมขมับคุณผู้ชมเอาจริง
ยืนหนึ่งเรื่องคลั่งรักแฟนก็แล้ว
แถมความหล่อที่มีก็ดีแบบว่าตรงปกของแทร่
งานนี้นะเจอเจ้าตัวถึงกับหลุดขำคุณผู้ชมว่า

ผมก็ยังมีมุมที่หลายคนไม่เคยได้เห็น
กับชุดนอนตัวโปรดของเจเจ

งานนี้นะใครที่รอฟิน

คนส่วนใหญ่ผมว่าอาจจะเจอผมแบบตามงาน
หรือว่าตามแบบวีดีโอที่เขาถ่ายตามงานอะไรอย่างนี้

ผมก็เป็นชุดนอนที่คุณแม่ซื้อให้แล้วก็ใส่มาประมาณแบบ
ผมว่าสิบปีได้แล้วกางเกง

เอาล่ะที่แท้ก็คือกางเกงย้วยเหรอคะ กางเกงย้วยลายการ์ตูน
เราจะเอารูปเจเจตอนใส่ชุดนอนกางเกงย้วยไปขอกับพระแม่อาจจะได้บ้างไหมแบบ
เพราะว่าเอารูปหล่อไปแล้วพระแม่ยังไม่ประทาน